ก็เริ่มระบมแล้ว ที่บริเวณแก้มซ้ายเนี่ยนะครับ แล้วก็ คอ นะครับ แก้มซ้าย นะ
ก็รู้สึกจะเอียงซ้ายเอียงขวาไวๆไม่ได้แล้วก็ชายโครง
คือดูจากคลิปแล้วก็โดนเข้าไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็หลายหลายมารุมมาตุ้มอะฮะ
เจ็บตัว เจ็บใจไหม ครับ เจ็บใจเจ็บใจมากกว่าเจ็บตัว
เจ็บใจมากกว่าเจ็บตัวอีกเหรอ เจ็บใจสิฮะเพราะว่ากลุ่มคนหรือคนที่มาทำร้ายร่างกายผมเนี่ย
ครับ ประกาศมาโดยตลอดว่าใช้วิถีทางแห่งประชาธิปไตยอืม
เป็นนักประชาธิปไตยเรียกร้องประชาธิปไตย นั้นประชาธิปไตยเนี่ย ครับ
คือการยอมรับความเห็นที่แตกต่าง งั้นการที่ผมออกมาเคลื่อนไหวในการยื่นหนังสือตรวจสอบนะฮะ ครับ
คนนู้นคนนี้คนนั้นเนี่ยนะฮะมาโดยตลอดเนี่ยนะครับ มันก็ต้องยอมรับความความแตกต่างในสิ่งที่ผมทำ ครับ
คือการนิยมเผด็จการโดยใช้กำลังรุนแรงมากระทำต่อบุคคลฝ่ายตรงข้าม

ไม่เคยเลยฮะไม่ได้ติดตามไม่ได้อะไรเลยบุคคลเหล่านี้
ลุงศักดิ์นายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริ

แต่พอเกิดเหตุเนี่ยก็พยายามสอบถามพี่ๆนักข่าวว่า
คนที่มาทำร้ายผมเนี่ยชื่ออะไรเป็นใครมาจากไหน
เขาก็ให้ข้อมูลมาจึงรู้ว่าเป็นใครอย่างไร
ผู้หญิงอะรู้จักไหม ก็ไม่รู้ ไม่รู้ ผู้หญิงก็ไม่รู้ฮะ
คือลุงศักดิ์เขาบอกเขาก็เพิ่งนัดแนะกันไปขี่จักรยานยนต์ไปรับกัน
แล้วก็เนี่ยเลยมาอยู่ในวงนักข่าว
ก็คงจะวางแผนมาอย่างมาอย่างดีเป็นขั้นเป็นตอน
เพราะก็เตรียมการในเรื่องที่จะมาไลฟ์สดนะครับ
ในช่วงที่ทำร้ายร่างกายผม
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนครับ
หลังจากนั้นก็กลับไปไลฟ์สดอีกนะฮะ
แสดงผลงานแสดงฝีมือ
แล้วก็ไปเรียกร้องเรื่องการขอ รับบริจาคอะไรอีกมากมาย
ซึ่งวิธีการอย่างนี้ถือว่าเป็นเจตนาที่จะ ทำร้ายร่างกายผม

ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าห้าทั้งสิ้น

ผมเห็นตอนแรกเนี่ยเหมือนกับยืนสัมภาษณ์อยู่
คือจุดนี้เลยใช่ไหม คือใช่ฮะคือผมเนี่ยไปนะฮะมีคนขับรถให้ผมไป
พอ ไปเรื่องที่เราคุยกันเมื่อวานนะเรื่องเรื่องคุณโน้ตอุดม
ใช่ครับพอถึงหน้าอาคารอาคารตึกหนึ่งนะครับ
ตึกด้านหน้าของกองปราบนี่นะครับ ครับ
ผมก็ลงจากรถนะพี่สื่อมวลชนก็เตรียมรอรับที่จะสัมภาษณ์ผมอยู่แล้ว
ผมก็ไปยืนให้สัมภาษณ์พอให้สัมภาษณ์เสร็จนะครับก็
ผมก็มีใครจะสอบถามอะไรไหมนะครับ
พี่น้องสื่อมวลชนก็สอบถามผมมาคนโน้นก็ถามคนนี้
ผมก็ตอบไปจนกระทั่ง มีคนคนนี้นะฮะอ่า
ก็ทำทีทำท่าสอบถามผม

เพราะไม่รู้ว่าก็นึกว่าเป็นผู้สื่อข่าวนะฮะ
ก็ฟังแต่ว่าสังเกตแล้วนะครับว่า

แต่พยายามถามผมแล้วก็พยายามจะเอียงเดินเข้ามานะ
ผมก็ผิดสังเกตก็เตรียมตัวอยู่ว่า
ถ้ามันจะมีเรื่องผิดสังเกตก็เตรียมรับมือว่างั้นเถอะนะครับ
พอเขาง้างมือที่จะชกผมผมก็รับได้ทันที
นี่นี่ตรงนี้ใช่ไหม เขาถามปากเปล่าว่าอย่างนั้นเถอะ คุณศรีสุวรรณก็เลยเอ๊ะทำไมไม่มีมงไม่มีไมค์ แล้วก็พยายามเข้ามา จังหวะเข้ามาตรงนี้คือ ครับใช่ฮะ ใช่ครับ ถูกต้อง ครับ
เตรียมรับเลยเหรอ เตรียมรับเลยฮะก็ก็เขาฟาดมาเนี่ย
แรกที่เข้ามาเนี่ยไม่ถูกผมนะเพราะว่ารับทันนะครับ

ครับแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็มาลุมมาตุ้มอย่างที่ปรากฏในในคลิปนี้นะครับ

ครับ แต่ผมเองเนี่ย เอ่อ นี่นี่ แล้วเสื้อขาวเสื้อขาวที่เข้ามาช่วยนี่คือใคร มา ช่วยหรืออะไร
นี่คือคือเพื่อนผมฮะเขา ก็มาล็อกคอเอาออกไปนะครับครับ
จริงผมไม่อยากสวนนะฮะเพราะถ้าผมสวนเนี่ยมันจะมันจะไม่ใช่เรื่องของการทำร้ายร่างกาย

คิดว่า เอาอยู่ไหมถ้าถ้าถ้าสวนเอาอยู่ไหมเนี่ย ผมผมถ้า ผมจะสวนเนี่ย
ถ้าผมจะสวนเนี่ยผมว่าไม่คณามือผมหรอกจริงๆนะฮะ
นี่เราเราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะแต่พี่ศรีเขาบอกว่าถ้าเกิด
อย่าลืมนะผมเป็นเด็กเกษตรแม่โจ้นะ อ่าแล้วยังไง
เด็กเกษตรแม่โจก็รู้อยู่แล้วว่ามันฟิตร่างกายอยู่ตลอดเวลานะครับ
แต่ว่าเราไม่ไม่นิยมความรุนแรงประเภทนี้นะครับ
เพราะผมไม่ใช้มาตรการที่รุนแรง
อะไรที่เราคิดว่าไม่ถูกไม่ต้องไม่ชอบ
เราก็ใช้มาตรการทางกฎหมายผมเป็นนักกฎหมายด้วยก็ต้องใช้มาตรการทางกฎหมายส่วนการใช้มาตรการทางกฎหมายของผมก็คือไปร้องเรียนหรือไปฟ้องร้องเป็นคดี ส่วนมันจะ ถูกต้องผิดถูกอย่าง ครับ
ไรเราไม่ใช่เป็นผู้ตัดสินนะฮะหน่วยงานที่เราไป ไปร้องเรียนต่างหากเป็นผู้ตัดสิน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูด

เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง